ต้องบอกว่าช่วงสองสามปีที่ผ่านมานะคะ

พี่บินไม่ทำงานในวงการบันเทิงเลยหรือเปล่า

น้ำท่วมไฟไหม้ผู้เท่าผู้แก่

พี่บินหรือว่าจะถอดใจแล้วไหมนะคะ
ล่าสุดค่ะบันเทิงไทยรัฐได้เจอในงานนี้แหละค่ะ

โดยหนังเรื่องสุดท้ายนะคะที่พี่บินเป็นผู้สร้างก็คือ

เป็นหนังเกี่ยวกับรักบี้คุณผู้ชมเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นู่นนะคะ ก่อนโควิดนิดนึงค่ะ
เช่นเดียวกับละครเรื่องล่าสุดที่เล่นก็คือตระกุดโทนทางช่องเจ็ดนะคะเมื่อปีหกสองเช่นเดียวกันค่ะ
ซึ่งที่ผ่านมานะคะพี่บินบอกว่ามีคนติดต่อมาเยอะนะคะ
ทั้งให้ไปแสดงเองนะคะเป็นผู้กำกับแล้วก็ล่าสุดให้เป็นผู้จัดละครด้วยนะคะ

หลายงานแต่ตัวเองคิดว่ายังไม่พร้อมนะคะ
คิดว่าเรื่องปากท้องของประชาชนสำคัญกว่าค่ะ
เลยขอทำงานสาธารณกุศลไปก่อนค่ะ

จะไม่มีวันทิ้งวงการบันเทิงแน่นอนค่ะ
ตอนนี้ผมกำลังผมมีเรื่องหนังของผมอยู่แล้ว

เดี๋ยวรอให้ทุกอย่างมันมันขี้คลายเรียบร้อย

เกิดมาจากภาพยนตร์ ผมจะไม่ทิ้ง
จริงแล้วเนี่ยก็มี ทางช่องหลายสีนะ
ต้องสองสามเรื่องแล้วก็ผู้จัดนะฮะ

ถ้าผมจะทำอะไรผมต้องทำให้ออกมาอย่างละเอียดและดี

ถ้าเกิดผมทุ่มเทด้านนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยแล้วด้านอื่น

หรือว่าตามนู่นตามนี่ก็ผมก็ไม่มีเวลา นะคะก็อดใจรอหน่อยนะคะ ไม่ทิ้ง แน่นอนค่ะวงการบันเทิงค่ะ ค่ะ ดิฉันคาใจคุณพี่ข้างหลัง พี่ไทยแกโฟกัสอะไรอยู่ ยังไงคะ พี่ไทย ไม่คือพี่ น้องวันนี้แกแบบว่าพี่ไทยเป็นแบบแนว แซวไงพี่บี เขาจะ พี่ท็อปจริงจัง อืมค่ะเออ เออ ก็ มาอยู่ด้วย กันแหละมาป่วนนิดนึงเออนะคะด้วยความเป็นกันเองคุณผู้ชมค่ะ